ผมนายสมคิดเชื้อคง สสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทย
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ความจริงวันนี้เนี่ย
ทางพรรคเพื่อไทยและกลุ่มพรรคฝ่ายค้านเนี่ย ตั้งใจอย่างแรง
ที่จะต้องมาลงมติวาระสาม แต่พอฟังเพื่อนสมาชิก
อีกด้านหนึ่งกลับให้ความเห็นอีกอย่างหนึ่ง
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า วันนี้เนี่ย เราเนี่ย
ทำร่างแก้ไขลำนูน ตั้งกรรมาธิการตั้งกรรมาธิการแก้ไข
ตั้งกันจนครบ เดินมาจนครบ ตั้งแต่ขั้นรับหลักการ
ที่สำคัญ พักรัฐบาลก็เป็นคนเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้
แล้ววันดีคืนดีเอายังไงก่อนเนี่ย ผมไม่เห็นว่าเหตุผลที่จะอธิบายนั้นบอกว่า
ไม่สมควรลงมติวาระสามผมไม่เห็นด้วย เราก็อ่านข้อวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญคล้ายๆกัน
แต่เราก็มองอีกมุมหนึ่ง ผมเรียนท่านประธานว่า
ผมก็อ่านเหมือนกันในหน้าสิบ ตรงไหนล่ะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าไม่ให้ลงมติวาระสาม
ท่านอาจจะอ้าง ฝ่ายกฎหมายวุฒิฝ่ายกฎหมายสภาไอ้นั่นเป็นฝ่ายกฎหมาย
อันนี้คือรัฐสภา ถ้ารัฐสภาไม่สามารถดำเนินการแก้ไขได้
ใครจะทำครับ ถ้าท่านไม่อยากแก้ไขท่านก็บอกไม่อยากแก้ไข
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ จำเป็นจะต้องอธิบายให้กันฟังว่า
มันจำเป็นต้องลงมติวาระสาม เพราะว่าอะไรครับ
เราเดินมาจนครบอย่างที่ผมพูดแล้วที่สำคัญนะครับท่านประธานนะ
การลงการคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแน่นอนผมไม่โต้แย้ง แต่ก็ไม่ได้ระบุชัดเจน
บอกว่าถ้าจะทำรัฐมนุนทั้งฉบับก็พูดกันอยู่นั่นแหละ
รัฐมนูลล้มเลิกหกศูนย์มันล้มเลิกตรงไหนล่ะครับ
บอกว่าแก้ไขใหม่ทั้งฉบับ ก็พูดกันให้จนเข้าใจว่า
รัฐมนูลนี้ถูกแก้ไขทั้งฉบับ ท่านประธานนะหน้าปกก็เขียนชัด
รัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติม เป็นแก้ไขเพิ่มเติม
ก็แปลว่ารัฐมนูลหกศูนย์ก็ยังค้างอยู่ อย่างนั้นจะใช้คำว่าแก้ไขเพิ่มเติม
ทำไม อีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านประธาน
ผมเรียนว่ากรณีศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องประชามติ ก็ไม่ได้บอกหรอกครับ
ว่าจะต้องประชามติก่อนผมถามว่าอยู่อยู่วันดีคืนดีจะแก้ไขลำนูน
โดยไม่เริ่มจากพวกเราเนี่ย จะต้องเข้าคอรมอไปถามว่าอยากแก้
มีเหรอครับอย่างเงี้ยไม่มีแต่ถ้าลงมติวาระสามไปแล้วเนี่ย
ถ้าเราจะปฏิบัติตามที่สารรับนูลวินิจฉัยว่าเราไปทำประชามติ
อันนั้นเป็นไปได้เห็นด้วย แล้วก็มาตามมาตราสองห้าหก
แล้วก็ไปตั้งสสร แล้วก็ชอบอ้างว่าตั้งสสรก็จะต้องร่างใหม่ทั้งฉบับ
ไม่จริงครับ ก็ยังกำหนดไว้อยู่แล้วนะครับ
ในสองห้าหกทับสิบสามบอกอย่าไปอย่าไปแก้ไขหมวดหนึ่งและ
หมวดสอง หมวดหนึ่งคือหมวดทั่วไป หมวดสองคือหมวดพระมหากษัตริย์
มันก็ยังค้างอยู่ไหนล่ะครับว่าทั้งฉบับ
มันไม่ได้ทั้งฉบับเลย เอาล่ะสมมุติว่าแก้ไขไปแล้ว
มีสสรแล้วสองร้อยที่นั่งเอาเข้ามาจากหลากหลายทั่วประเทศ
จะยังไงก็แล้วแต่ แล้วมาร่างเสร็จก็ใช้เวลาสองร้อยสี่สิบวัน
ตามที่แก้ จากนั้นก็ยังก็ยึดกฎหมายในการแก้ไขรัฐธรรมนูญสองห้าหก
ก็ระบุว่าจะต้องไปทำประชามติก่อนอีก เอาละเมื่อสารรัฐธรรมนูญบอกว่าสองครั้ง
ก็สองครั้งนี่ครับ เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลเลยที่จะบอกว่า
ไม่ลงวาระสามถ้าอย่างนั้นเนี่ยแปลว่ารัฐสภานี้ทำอะไรไม่ได้เลย
เหรอครับ สมาชิกทั้งหมดเนี่ยรับหลักการก็
คณะท่านก็รับหลักการที่สำคัญเนี่ย
ผมเจ็บหัวใจตรงที่ว่าฝ่ายรัฐบาลเองก็เสนอเป็นวาระ
เป็นร่างหลักด้วย แล้วบอกนี่บอกว่ามาถึงบอกว่าจะไม่ให้ลงมติ
ผมยังยืนยันว่ารัฐสภาสามารถลงมติได้ ในวาระที่สาม
เราต้องเดินหน้าต่อไป ไม่อย่างนั้นเราจะมีรัฐสภาแบบ
ไม่รู้จะขายหน้าไปถึงไหนล่ะครับ มันต้องลงและเดินไปส่วนจะแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่ง
ผมเรียนนะครับว่าเพื่อนสมาชิกทั้งหมดที่อยู่ในเนี่ย
ผมเชื่อว่าอยากแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ไอ้จุดอ่อนจุดแข็งท่านรู้ดีว่าทำไมต้องแก้
แม้กระทั่งพรรคท่านประธานผมขออนุญาตเลย
ท่านเข้าร่วมรัฐบาลท่านก็บอกว่ามาเพราะจะแก้รัฐธรรมนูล
ทุกพักที่อยู่บอกจะแก้รัฐมนูล โอเคล่ะ
สวผมไม่ว่าเพราะท่านมาของท่าน แล้วก็ไม่ใช่ความผิดของสวที่มา
มันมาเพราะรัฐมนูล ถ้าพรุ่งนี้ผมเขียนลำนูนได้
ผมไม่มีไม่ให้มีสวสักคนเลย ถ้าแบบนี้
มันแก้ต้องแก้โดยสภาถ้าสภาที่นี่ทำไม่ได้อย่ามีดีกว่า
มีไปทำไม เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องพูดกันให้ชัด
อย่ามาใช้หลักกฎหมายแบบข้างๆคูไปแล้วอย่ามาใช้เสียงข้างมาก
บอกว่าไม่สามารถลงมติได้ ผมยังยืนยัน ว่าสามารถลงมติวาระสามได้
เพราะอ่านหนังสือภาษาไทยไม่เหมือนกันนั่นแหละครับแต่มันตีความไม่เหมือนกัน
ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้บอกเลยไม่ให้ลงมติ ไม่ได้บอกเลยครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมยังยืนยันว่าเราเดินหน้าลงมติวาระสามได้
แล้วรัฐมนูลไม่ได้แก้ไขทั้งฉบับ ผมไม่คงไม่ใช้เวลาของท่านประธานเปลืองอย่างนี้นะครับ
เพราะว่ามีหลายท่านจะอภิปรายแต่รัฐสภาแห่งนี้
ผมบอกในที่นี่เลยว่า ถ้าเราไม่สามารถเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญได้
ก็บอกชัดๆว่าพวกท่านไม่อยากแก้ กรรมาธิการที่ตั้งไปผมก็เข้าใจผิด
ผมไปนั่งในกรรมธิการแก้ไขด้วย ผมเข้าใจผิดนึกว่าไปแล้วอยากแก้
กลายเป็นกรรมธิการบางส่วนตั้งไปเพราะว่าเป็นกรรมธิการไม่อยากแก้รัฐธรรมนูญครับ
พูดแล้วช้ำหัวใจนะ เรื่องแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
เสนอญัตติเอง ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญทำเอง มันมีเหรอครับประเทศนี้
ทำไมไม่อายบ้างล่ะครับ คนที่เสนอเนี่ยทำไมไม่อายบ้าง
ฝึกอายบ้างนะครับถ้าฝึกอายบ้างเราจะเดินหน้าในที่นี้ได้
ผมเองก็คงไม่อยากบ่นมากมายหรอกครับแต่เล่าให้ท่านประธานฟังให้ได้ว่า
ท่านประธานยึดมั่นในระบบรัฐสภา ท่านเป็นคนพูดนะ
วันนี้ต้องยึดมั่นนะครับ ต้องเดินหน้าวติวาระสามครับ
ลงมติวาระสามครับขอบพระคุณครับ ครับ